สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นอกจากเรื่องปฏิรูปตำรวจแล้ว
ในรอบ หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องการทวงคืนผืนป่า
ก็ยังเป็นประเด็นร้อนอยู่ โดยเฉพาะ การทวงคืนผืนป่า
สปกร แล้วเอามาแจกจ่ายให้เกษตรกร
ที่ตั้งไว้ประมาณหนึ่งล้านไร่ เออเรื่องนี้จะไปถึงไหนยังไง
มีคนถามเข้ามาเยอะเลยครับว่าช่วยอธิบายให้หน่อย
ระหว่างที่ดินกรมอุทยานที่ดินกรมป่าไม้และที่ดินในสปกรเนี่ย
มันเหมือนมันต่างกันยังไง เออทำไมต้อง ต้องต้องแยกแยะ
และวิธีการปฏิบัติในการที่จะทวงคืนมาก็ต่างกัน
กฎหมายก็ต่างกันขออธิบายอย่างนี้ครับ
เพื่อจะได้ทำความเข้าใจสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องการทวงคืนปืนป่า
ทำไมสภาพที่ดินสอปกรจึงมีปัญหาทับซ้อน
ที่เป็นข่าวกันมาว่าทับซ้อนกับหน่วยงานอื่นทับซ้อนกับกรมป่าไม้ทับซ้อนกับกรมอุทยาน
ฟังคำตอบจากอธิบดีกรมป่าไม้หน่อยครับ
อธิบดีกรมป่าไม้ว่ายังไง
อธิบดีกรมป่าไม้ท่านชลทิศสุวัสสุรัสวดีท่านบอกว่า
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กรมป่าไม้ ได้มอบพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
ที่เป็นป่าเสื่อมโทรมให้สปกร.
เน้นว่าเป็นพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม
เพื่อไปจัดสรรให้แก่เกษตรกร
จำนวนทั้งหมด สี่สิบสี่ ล้านไร่ เอาแล้วยังไง หลังจากนั้นก็มีการทยอยส่งคืนมาให้เรื่อยๆ
เอาถามว่าทำไมต้องส่งคืน เนื่องจากพื้นที่ที่ส่งมอบไปเมื่อตรวจสอบรายละเอียดแล้วเนี่ย
ยังคงมีสภาพป่าสมบูรณ์ เวลานี้กระทรวงเกษตรส่งคืนมาแล้วประมาณสิบล้านไร่
นี่เห็นไหมครับ ส่งไปเพื่อที่จะให้เอาไปทำเป็นที่ดินสปก.ให้ประชาชนคนไม่มีที่ดินมา ทำไร่ทำนาทำมาหากิน
แต่ปรากฏว่าสปกบอกนี่ ที่ที่ให้มามันไม่ใช่ป่าเสื่อมโทรมแต่เป็นป่าสมบูรณ์อยู่
ถ้าเป็นป่าสมบูรณ์อยู่ เอามาให้ชาวบ้านชาวบ้านชาวนาชาวเกษตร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
นี่เห็นมั้ยครับว่าในอดีตเนี่ยทำกันมายังไงป่าสมบูรณ์แท้ตัดออกไปให้สอบพกไปแก่ไก่ประชาชนทำมาหากิน
นี่ก็เป็นเรื่องแปลกในอดีตที่ผ่านมาทีนี้ระหว่างที่ดินของกรมอุทยานกับที่ดินสอบพกเมื่อกี้กลมป่าไม้นะ
เสื่อมโทรมนี่เห็นไหมฮะว่าในอ

เป็นเรื่องแปลกในอดีตที่ผ่านมา

เนี่ยมันมีปัญหามาก

ที่วังน้ำเขียวเมื่อหลายปีก่อน
คนนี้ครับ เป็นคนเด็ดขาดเอาจริงเอาจังมากเลย
ตอนนี้ถ้าไปถามคุณดำรงว่า
ปัญหาระหว่างหน่วยราชการ กรมป่าไม้ กรมอุทยานสปก.
ทำไมจึงมีปัญหา เออทำไมถึงมีปัญหา

บอกว่าปัญหาความเหลื่อมล้ำระหว่างที่ดินสอปกรกับพื้นที่ป่า
ทั้งป่าสงวนแห่งชาติของกรมป่าไม้
และพื้นที่อุทยานของกรมอุทยานแห่งชาติ
เกิดจากปัญหาการเมืองในอดีต
ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีการส่งมอบระหว่างกรมป่าไม้กับกระทรวงเกษตร
เป็นไปแบบลวกนี่ เป็นไปแบบลวก
ไม่ได้รังวัดขอบเขตให้ชัดเจนถูกต้อง
เมื่อมาตรวจสอบภายหลัง ก็พบว่าหลายพื้นที่อยู่ในพื้นที่ป่าสมบูรณ์
ไอ้ครั้นจะเอาคืนก็ไม่ได้เพราะว่า มีชาวบ้านนำร่องเข้าไปใช้พื้นที่อยู่ก่อนแล้ว
ประกอบกับปัญหาการเมืองในเวลาต่อมาก็คือว่า
ไอ้พรรคการเมืองที่ดูแลกระทรวงเกษตร กับพรรคการเมืองที่เข้าไปดูแลกระทรวงทรัพยากร อยู่กันคนละพรรคฮะ
พออยู่กันคนละพรรคเนี่ย การบริหารจัดการก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เพราะต่างพรรคต่างก็ไม่ฟังกัน
แล้วปัญหาก็ ล่วงเลยลุกลามมาจนถึงวันนี้
คุณดำรงพิเดชบอกอย่างนี้บอกว่า
อุปสรรคที่เกิดก่อนหน้านี้ ทำให้พื้นที่สปก.ปฏิรูปไม่ได้
เอาคืนมาก็ไม่ได้ เพราะพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในมือของนายทุน และผู้มีอันจะกิน
เพื่อเอาพื้นที่เหล่านี้คืนให้กรมป่าไม้ และกรมอุทยานแห่ง
ชาติมาดูแลต่อ ถ้าหากพ้นจากรัฐบาลยุคนี้ไปแล้วเชื่อเหลือ
เกินว่าจะไม่สามารถทำอะไรได้อีก พื้นที่ป่าก็จะถูกบุก
รุกลุกลามออกไปเรื่อยๆฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ เราจะเห็น
เลยนะครับว่า ไม่เฉพาะภาค กับเอกชนผู้ถือครองสปกผิด
กฎหมาย เท่านั้นที่ทางราชการต้องไปสะสาง ส่วนราชการด้วย
กันเนี่ยก็มีปัญหาต้องแก้ไขครับ เพราะว่าต้นตอที่ผ่าน
มา ราชการต่อราชการก็มีปัญหากัน ที่ผมสะดุดใจก็คือว่า
กรมป่าไม้เนี่ย ยกพื้นที่ไปให้ตั้งเยอะแยะ แล้วสปกเป็น
ดูทีหลัง ว่า เอ๊ะ นี่ยังเป็นป่าสมบูรณ์อยู่นี่ มันไม่ใช่ป่า
เสื่อมโทรมที่จะเอามาตัดพื้นที่เป็นสปกรให้คนเข้าไป
ทำกิน คำถามต้องถามย้อนหลังว่า ในอดีตเนี่ยกรมป่าไม้
ทำงานกันยังไงล่ะ ทำไมจึงเอาป่าสมบูรณ์ป่าดีๆเนี่ย ไป
ขีดวงให้เป็นพื้นที่ป่าสวมโทรมแล้วให้คนเข้าไป ทำมาหากิน
นี่ยังดีนะครับที่สปกรเนี่ยเขาเห็นว่าโอ้เป็นป่าอุดม
สมบูรณ์อยู่ เขาก็คืนไปให้ คืนไปให้เป็นสิบล้านไร่ คิดดู
กันแล้วกันครับ ว่าที่ผ่านมาทำงานกันยังไง และที่คุณ
ดำรงพิเดชพูดนั่นชัดเลย กรม นี้ขึ้นอยู่กับกระทรวงนี้
กรมนี้ขึ้นอยู่กับกระทรวงโน้น แล้วแต่ละกระทรวงก็มีพรรค
ที่สังกัด คนละพรรคการเมืองกัน ฉะนั้นปัญหามันก็ยิ่งทับ
ซ้อนเข้าไปใหญ่ คุณดำรงพิเดชจึงบอกว่าถ้าอย่างนี้
ราชการคอสชเนี่ยควรจะต้องเร่งแก้ปัญหานี้ด้วย ปัญหาเรื่อง
การรังวัดก็เหมือนกัน คุณดำรงพิเดชบอกที่ผ่านมาเนี่ย
ทำแนวเขตรังวัดกันลวกๆเอ๊ะ เรื่องของผืนป่ามันสำคัญนะ
ครับ ทำไมทำรังวัดกันลวกๆคนไม่พอหรือว่าเครื่องไม้
เครื่องมือไม่พอ หรือว่าเกิดจากอะไร แต่ว่าพอรังวัดกัน
ลวกผลที่ตามมาก็เป็นอย่างนี้คือไม่มีความชัดเจน
ฉะนั้นกระบวนการทวงคืนผืนป่าก็ทวงไป แต่ในกระบวนการ
บริหารจัดการไหนไหนก็ไหนไหนแล้วเนี่ย สองสามกรมนี้
ควรจะถูกจัดระเบียบ คอสชควรจะให้ความสำคัญกับ
เรื่องนี้ เรื่องแผนที่เรื่องรังวัดเนี่ยจะได้จะได้ตรง
กันถ้าไม่ตรงกันก็จะมีปัญหาต่อไปอีกถัดมาสุดท้าย
ก็คือว่า ประชาชนที่เขารอ ที่จะเข้าไปทำมาหากินใน
เขตสปกรเนี่ย ที่เขากำลังจะขีดวงกันใหม่เนี่ย เขาก็
อยากรู้ว่า เมื่อไหร่เขาจะได้เข้าไปทำมาหากินเมื่อ
ที่ยังไม่เข้าสู่กระบวนการปฏิรูปเนื้อที่ตั้งแต่
ไร่ขึ้นไปเนี่ย มีทั้งหมด สี่แสนกว่าไร่เขาจะทวงคืนให้ได้
วันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าวันเนี่ยนับมาตั้งแต่วันที่ห้ากรกฎานะ หลังจาก ใช้
มาตรา สี่สิบสี่ อันที่สอง ที่ดินที่จัดให้แก่เกษตรกรไปแล้วแต่มีบุค
คนซื้อไปและครอบครองที่ดินกว่าร้อยไร่ รวมทั้งหมดเนี่ยสอง
ไร่อันนี้ก็จะทวงคืนให้ได้ภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวันนับจาก
วันที่ห้ากรกฎาที่ผ่านมา แล้วที่ดินประเภทที่สามคือที่ดิน
ที่สารมีคำพิพากษาถึงสูงสุดแล้ว มีอยู่ประมาณหมื่นไร่ จะ
ทวงคืนให้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบหกวันก็นับมาจากห้ากรกฎาคม แล้วพอเป็นอย่าง

ยังไงต่อท่านดูในกราฟิกนี่สิครับ เอามาปฏิรูปที่ดินเอามา
จัดสรรแปลงที่ดินเอามาตัดถนนสายหลักสายรองเข้าไปเอามา
วางระบบประปาไฟฟ้าเข้าไปเอามาเตรียมพื้นที่สำหรับเกษตรกร
แล้ว หลังจากนั้นทำยังไงล่ะครับ หลังจากนั้นก็ส่งมอบที่
ดินให้เกษตรกรผ่านสหกรณ์
ผ่านสหกรณ์เน้นตรงนี้ครับเพราะถ้ามอบให้เป็นรายๆเนี่ย วัน
หนึ่ง ก็จะเอาไปขายให้กับนายทุนอีก รวมรวมกันมาเป็นแปลง
ใหญ่ขายให้กับนายทุน วันหนึ่งนายทุนก็เอาไปทำรีสอร์ทอีก
วันหนึ่งนายทุนก็เอาไปทำโรงแรมเป็นบ้านพักเหมือนที่เป็น
อยู่ในปัจจุบันอีกฉะนั้น ต่อไปนี้ถ้าใครเป็นเกษตรกรไม่
มีที่ทำกินที่เขาจะจัดให้ไปมีที่ทำกินเนี่ย ไม่มีสิทธิ์
ที่จะถือครองที่ดินโดยเอกสาร แต่จะไปทำในรูปของสหกรณ์ป้อง
กันเอาที่ไปขายนายทุนครับรอหน่อยนะฮะ นี่ ร้อยกว่าวัน ถ้า
นับมาจากวันที่ห้าตอนนี้ก็เอาประมาณว่า เหลือร้อยกว่าวัน
นิดๆจะเอาไปจัดสรรใครที่ไม่มีที่ดินทำกินเข้าข่ายที่
จะได้รับการจัดสรรที่ดินเหล่านี้ก็เตรียมตัว ภายในรัฐบาล
ชุดนี้ ภายในรัฐบาลชุดนี้ เอานะปีกว่าๆจะได้เข้าไปทำ
มาหากินในที่ที่เขาจัดให้เป็นรูปสากล นี่คือขีดเส้นใต้
วันนี้ที่จะอธิบายว่า เรื่องราวปัญหาของการทวงคืนผืนป่าระหว่างสามกรม
เป็นยังไง วันนี้ก็ขอบคุณครับ
กว่า สี่แสนไร่สำหรับที่ดินกลุ่มแรกใช้ระยะเวลาในการทำงานประมาณบวกลบ หนึ่งร้อย ยี่สิบเก้า วันครับ
ก็ต้องมาติดตามกันว่าจะปฏิบัติการได้มากน้อยแค่ไหน
สำหรับการทวงคืนทวงคืนผืนป่าแล้วก็เอามาทำเป็นสถานที่ที่ดินทำกิน